แต่ใครที่ชอบทานปลาทูต้องฟังข่าวนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังกันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ล่าสุดคือมีผลการศึกษาพบมาว่า
ปลาทูที่หาดเจ้าไหมที่จังหวัดตรังเนี่ย
มันมีเรื่องของพลาสติกขนาดจิ๋วปนเปื้อนด้วยนะคะ
ผลการวิจัยของศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ สาม จังหวัดตรัง
จับปลาทูบริเวณท่าเรือหาดเจ้าไหมในเขตอุทยานแห่งชาติเจ้าไหม
มาศึกษาด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปพบว่า
ในกระเพาะปลาทูเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ
มีการปนเปื้อนพลาสติกขนาดเล็กหรือที่เรียกว่าไมโครสพลาสติก
สะสมอยู่เฉลี่ยเจ็ดสิบแปดชิ้นต่อตัวค่ะ
ลักษณะคือเป็นเส้นใยแล้วก็เป็นแท่งสีต่างแบบนี้

แม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่มีผลการศึกษาที่แน่ชัดถึงผลกระทบในคน
ถ้าเกิดว่าหากกินปลาทูที่ปนเปื้อนไมโครพลาสติกไปแล้ว
จะเป็นอันตรายหรือไม่อย่างไร
แต่เชื่อว่าหากมีการสะสมพลาสติกในร่างกาย
ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างได้นะคะ
ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเล
เขาเขียนเรื่องราวไว้น่าสนใจบอกว่า

ขยะพลาสติกที่ถูกคนทิ้งลงทะเลนี่แหละ

เคยนำเครื่องมือไปตรวจวัดน้ำทะเล
ไปพบว่ามีการปนเปื้อนในน้ำจำนวนมากแต่เรามองไม่เห็นไง
ถ้าปลาบางชนิดมันกินเข้าไปมันก็สะสมมันก็อยู่ในตัวของปลา
แล้วพอจับปลามากินแล้วคนกินอะไรอะ
ก็กินพลาสติกไงผสมกับเนื้อปลาเข้าไป
แก้ปัญหาง่ายอย่าทิ้งขยะสิครับ
ไม่ต้องทิ้งขยะแล้วเก็บขยะพลาสติกทุกครั้งที่คุณไปเห็นหรือว่าไปทะเล
เรื่องมันซ้ำเติมเหมือนมาเรียมาจำได้ไหม